สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ แล้วก็ให้เยอะด้วยค่ะ โอ้โห
เชิญค่ะคุณคะ คือตอนนี้ ต้องไปหาหนังปลากันใช่ไหมคะวันนี้ แม่ไปหา
สรุปแล้ววันนี้อะไรมหากรรมหนังปลาคนไม่ค่อยกล้ากินลูกชิ้นปลา ถู หนังปลากับลูกชิ้นปลา
ขอทำความเข้าใจสมัยวันนี้ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ลูกชิ้นตัวเยี่ยหรือหนังปลาหนังตัวเยี่ยไม่ใช่ อืม
เราพูดแบบชัดเจนตรงนี้ เพราะว่า เขามีการไปเช็คกันแล้วอะ เนาะ อืม เอาแม่ใช่เพราะ ว่า
ไปตามหาซื้อข้างหลังแม่เขาบอกว่าหลังจากคุณหนุ่มกินโชว์ไปอะขายดิบขายดีแม่เนี่ย นี่ไง เดี๋ยว นี่
เพราะวันนี้ก็ต้องช่วยพ่อแม่พี่น้องคนที่ขายลูกชิ้นปลาบอกเขาเดือดร้อน
เพราะว่าบางทีเนี่ยจากเหตุการณ์เรื่องของตัวเงินตัวทองที่มีการชำแหละกันไปนะตรงนั้นใช่ไหมคะ
คนก็ไปไล่เลี่ยงกันเพราะว่ามันมีข่าวออกมาไงว่าอู้ไปทำลูกชิ้นปลาหรือเปล่า
แล้วก็เอาไปทำตัวหนังของมันมันมีลายเหมือนกันคล้ายอย่างนี้เอาไปทำเป็นหนังปลากรอบหรือเปล่า
ตามหาพ่อหนุ่มอยู่เนี่ยไปหามาเนี่ยเห็นไหมคะ ขายดีมากจริงพี่ต้อง พ่อไปกินมา
วันนี้เหรอแม่ทั้งเนี้ยเดินอันนั้นไส้กรอกของจริงของปลอมปลอม
หลายคนเขาอยากซื้อเครื่องหัวของคุณมากนะคะ มีคนส่งมาถามบ่อยบอกว่า
ของคุณแองจี้เครื่องหัวคุณแองจี้ขายไหมคะอย่างเงี้ย เนี่ย
มาแล้วว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนทำลูก เสียชีวิตไปตกใช่ไหมคะแล้วก็เอาไปทิ้งที่แม่น้ำท่าจีนปรากฏว่าล่าสุดผู้สื่อข่าวก็บอกบอกว่าเมื่อช่วง
เช้าวันนี้ค่ะชาวบ้านเนี่ยเขาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าพบร่องรอยการขุดแล้วก็ฝังกลบอะไรบาง
ไปถึงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยก็ ลงพื้นที่ไปไปตรวจสอบในจุดที่เขาเห็นว่ามี
ร่องรอยการขุดและฝังกลบเนี่ยค่ะ ทางด้านนางสมบูรณ์สมบูรณ์ประชาภัย
ก็เปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยพาสุนัขเข้าไปเดินเล่นแล้วสุนัขอะ
หยุดอยู่ตรงจุดนั้นนะคะแล้วก็ที่หน้าดินบริเวณเนี้ย
มันเหมือนกับมันมีหลุม จึงแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ
ซึ่งจุดที่ได้รับแจ้งเนี่ยห่างจากบ้านของน้องเนี่ยเพียงสามร้อยเมตร
แล้วก็เป็นฝั่งตรงข้ามกับที่พบผ้าอ้อมสีขาวแล้วก็ขวดนม
เจ้าหน้าที่ก็ใช้จอบขุดเพื่อเปิดหน้าดินไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ
ก็พบดินแข็งคาดการณ์เอาไว้ว่ามันอาจจะเป็นการขุดหาไส้เดือน
เพื่อที่จะนำไปตกปลาหรือไม่ก็มีลักษณะเหมือนเป็นการกลั่นแกล้งจากผู้ที่ไม่หวังดีหรือเปล่า
คือตอนนี้ก็คือไม่ว่าจะมีหลักฐานใหม่ๆหรือมีอะไรที่น่าสงสัยใหม่ๆเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไร้วี่แววของน้องอยู่
เจ้าหน้าที่ยังหากันอย่างต่อเนื่อง มันแปลกแล้วล่ะ
อันนี้หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอคือ เขายังคิดว่าน้องยังมีชีวิตอยู่ ค่ะ
ตอนนี้เบื้องต้นนะ มันเป็นไปได้หรือแม่สมมติถ้าเกิดอยู่ในน้ำ
มันก็ต้องเห็นก็ต้องเห็นมันก็ต้องมี ก็เขาบอกว่างูเหลือมยัง
อย่างที่คุณหนุ่มเขาพูดไงว่างูเหลือมเนี่ยถ้าเป็นจุดนั้นยังไงก็ผ่านไม่ได้
หรือว่ามันไปอยู่ตรงจุดอื่นๆหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการ แล้วแถวนั้นก็ไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยเนาะ ถ้ามีก็ยังพอตามหาแบบเขา เขาโครงได้ว่าเออไปทางไหนอะไรยังไงหรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เนี่ยเนี่ยเห็นไหมชาวบ้านเขาเห็นอะไรที่มันผิดสังเกตเขาก็มีการแจ้งกับ
เจ้าหน้าที่ไปเนี่ย อะอย่างแรกวันนี้หลายๆคนก็บอกเมื่อวานนี้คนดูข่าว เกี่ยวกับซากตัวเหี้ย อืม
ต้องยอมรับตรงตรง ตัวเงินได้ตัวเหี้ยได้ เราพูดคำว่า
แต่ตัวเงินตัวเฮียได้เพราะมันคือตัวเฮีย นึกออกป่ะ แม่ก็พูดตรงตรงสิ
ไม่หันหน้าทางหนูทำไมล่ะ เอาง่ายๆคนก็เลยบอกเฮ้ยซากเหล่านี้
เขาเอามาทำลูกชิ้นปลาจริงเหรอ ซากเหล่านี้เขาเอาไปทำหนังปลาจริงเหรอค่ะ หนังปลา
ไม่จริงนะฮะวันนี้ทุกคนก็เอาไปตรวจสอบแล้ว
ตรงนั้นเขาไปขายตามตะเข็บชายแดนเพื่อที่จะ ไปทำยาจีนหรือ อะไรก็ แล้วแต่เนี่ยค่ะ เออ ดูสิ
คือมันกลายเป็นแบบว่ามีกระแสข่าวอย่างที่บอกไปว่าโรงงานผลิตลูกชิ้นปลาเจ้าใหญ่อืม
ดัดแปลงใช้เนื้อของตัวเงินตัวทองมาทำเป็นลูกชิ้นปลาเนี่ยค่ะ
ก็คือก่อนจะได้รับการยืนยันจากตำรวจสอบสวนกลางแล้วว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริงนะคะอืม
ซึ่งเอาจริงเราก็บอกว่าสำหรับตัวเงินตัวทองนะฮะ
แล้วก็เขาบอกรับซื้อมาจากชาวบ้านทำการแปรรูปจำหน่ายเนี่ย
เขาส่งไปต่อตามชายแดนคือประเทศที่เขาต้องการค่ะ
เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เสร็จแล้วชำแหละเนื้อแล้วเอามาทำลูกชิ้นปลาอย่างที่พูด
หรือหนังหนังก็ไม่ใช่จะเอามาทำเนี่ย อืม อร่อยหนังปลาไม่ใช่ เออ
อร่อยสิแม่ มีรสชาติ แม่มันปรุงรสนะ
มดดำต้องกินโชว์เหมือนกันเพราะว่าคุณหนุ่มกรรชัยกินโชว์ไปแล้ว
กินลูกชิ้นแล้วก็หนังปลากรอบโชว์ไปเรียบร้อยแล้ววันนี้เขายืนยันว่าไม่ใช่
เขายืนยันว่าไงน้อง ก็คือคือพี่หนุ่มอะจริงๆเขามีการกินโชว์เหมือนกันเพราะว่า
จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคเขาเรียกว่าเป็นการชูความมั่นใจ
พร้อมกับยืนยันทำจากเนื้อปลาต้นทุนมันแพงกว่าเนื้อปลานะ
ไม่มีใครเขาเอามาทำลูกชิ้น ขายหรอกมันไม่ คุ้ม อืม อ๋อต้นทุนแพงกว่าเนื้อปลา
มันใครเขาจะมาทำเป็นไปได้ยากมาก ตัวมันตัวมันใหญ่
ตัวมันใหญ่แต่เนื้อมันเหลือน้อยนะแม่แต่เขาบอกว่า เขาไปส่งร้านอาหารป่า อืม
อ่าไปส่งร้านอาหาร ป่า ที่เขาบอกนะ อาหาร ป่าเขากินกัน ค่ะ
ซึ่งจริงเขาบอกว่าส่วนใหญ่ในลูกชิ้นปลาเนี่ยมันก็เป็นปลากับแป้งนั่นแหละ
เอามาทำทำไมมันแพงขนาดนั้นใครเขาจะทำล่ะ เพราะฉะนั้นสยบข่าวลือนะฮะ
ว่าหนังปลาคุณกินได้ตามร้านก๋วยเตี๋ยววันเนี้ย จริง ค่ะคืออย่างอย่างในเพจของ Drama Addict
เขามีการอธิบายข้อมูลเพิ่มเติม เขาบอกว่าในบางประเทศอย่างเช่นถ้าเป็นอินโดเนี่ยอืม
เขามีความเชื่อกันว่าถ้าเกิดกินเนื้อตัวเงินตัวทองเนี่ยแล้วจะเสริมสมรรถภาพทาง เพศ สมรรถภาพทาง เพศ
เป็นแบบนั้นโดยตัวเงินตัวทองเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามลำดับที่สิบเก้าตามพรบสงวนแล้วก็คุ้มครองสัตว์ป่านะคะ
ก็คือเอาง่ายต้องมีการขออนุญาตเพาะเลี้ยงจากกรมอุทยาน
ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกสี่ปีปรับ สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ดังนั้นเนี่ยคือใครเขาจะมาแบบว่าเพาะขายกันเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้ถูกไหม
รองรับว่ากินแล้วเนี่ยจะเสริมสมรรถภาพทางเพศ
ถ้าอยากเสริมสมรรถภาพควรกินอาหารให้ครบห้าหมู่
ออกกำลังกายแล้วคุณพักผ่อนให้เพียงพอนะคะทางเพจแจ้งแบบนี้

รสชาติได้ค่ะรสชาติดีเลย
เพราะวันนี้หลายคนไม่กล้ากินเลยแม่เขาว่าอวสารเพราะว่าจากที่เขากินกันเย็นตะโฟไงคะ

สั่งร้านเย็นตะโฟมาปั๊บแล้วก็จะหักหักหักแล้วก็กินคู่กายไปแต่วันนี้คือทุกคนแบบไม่ไม่สั่งเลยอะ

แต่ปรากฏว่าพอมีคนยืนยันแล้วว่ากินได้วันนี้ขายดีเลยข้างหลังจากทุกทีนี้อันนี้เหลือเป็นสิบยี่สิบโลนะวันนี้เหลือแค่นั้นแค่นี้นี่
เหลือแค่นี้เหลือแค่เจ็ดแปดห่อเนี่ยแม่

อะการเมืองวันละนิดฮะเพราะว่า เดือนนี้ยังไงก็ยุบสภาอย่างที่บอกอยู่ที่ว่า ค่ะ

คนตัดสินใจคนเดียวคือนายกวันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็ไปที่จังหวัดอุดรธานีแต่ครั้งนี้เป็นการลงพื้นที่ตรวจราชการ
แสดงว่าไปในฐานะนายก คือไปในฐานะนายก
เขาก็บอกว่าโอ้โหนายกใช้เลขทะเบียนนะ
ทำไมทำไมไม่มาเมื่อวานแม่ ห้าห้าห้าเก้านี่

รถจังหวัดเขาคงจะเตรียมไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็ปฏิบัติภารกิจแล้วก็แน่นอนมีประชาชนสมาชิกอบต.
ต้อนรับแน่นอนสโลแกนเขาคือลุงตู่สู้สู้
นี่ นายกก็ตอบกลับว่าก็ขอให้ทุกคนนะ
ช่วยกันสู้เช่นเดียวกันขอให้สู้เพื่อประเทศชาติของเรา
นะฮะนี่ อืม นี่ บรรยากาศ ภาคอีสานเนี่ยอ๋อนี่ไง
นายกก็บอกว่ามีความเจริญเติบโต มากในหลายปีที่ผ่านมา ค่ะ
ประชาชนจำนวนมากมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นเพราะตนเนี่ย
ให้แก้ปัญหาลงในครัวเรือน ผ่านทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน
พบว่าผู้ที่มีรายได้น้อยลงเนี่ยเพราะมีอาชีพอื่นเพิ่มขึ้น
เพราะฉะนั้นนายกบอกเอาละเราจะต้องพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ทัน
ต่อความทันสมัยเข้าถึงการบริหารของภาครัฐ
นโยบายของรัฐสิ่งเหล่านี้จะต้องทำตลอดและอย่างต่อเนื่อง
นะฮะ ปรากฏว่ามันมีข่าวข่าวหนึ่งไงแองจี้
ว่าเดี๋ยวจะมีการยุบระดับท้องถิ่นกันหรือเปล่า

การจะให้อะไรก็ตามในฐานะที่เป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ก็ต้องดูงบประมาณ ว่ามีแค่ไหน ตอนนี้ มีปัญหาอะไร บ้าง

จ่ายหมดมันไม่ได้ เรารับผิดชอบหนี้
ก่อนหน้านั้นก็มีมาสมควรไม่ใช่เริ่มที่สมัยของตน
คือแกน้อยใจ ว่าเอะอะเอะอะก็มาโทษว่าแกก่อนหนี้ก่อนหนี้
เขาบอกแหมนี่ก็มีมาก่อนหน้านี้แล้วไม่ใช่หรอ อ่า

เขาบอกว่าตนเนี่ยต้องดูมือซ้ายทำยังไง
เงินถึงจะเพิ่มขึ้นแต่ทางขวาก็ต้องเตรียมความพร้อม
คือสิ่งที่ต้องฝากลูกฝากหลานเนี่ย
สุดท้ายเนี่ยขอชื่นชมพี่น้องนะครับ
ท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องรัฐบาลจะปรับค่าตอบแทนให้กับนายกอบต.
รองนายกอบตประธานสภารองประธานสภา
สมาชิกสภาอบตและเลขานุการ
แล้วคนก็ถามนี่นายกมาหาเสียงหรือเปล่าเนี่ย

อ๋อก็เหมือนว่าคล้ายๆเป็นนายกแต่ก็คือเหมือน
การให้ให้อะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นนี้หรือเปล่า

ผมจำเป็นจะต้องเร่งรัดให้แล้วเสร็จในเร็ววัน

วันข้างหน้าอาจจะมีการรับปรับเปลี่ยนนะครับ
ซึ่งผมไม่คิดจะอยู่ยี่สิบปีหรอก

ค่ะ เริ่มไปแล้วเนี่ยก็ต้องเดินหน้าทำไป
ไม่ใช่จะเสนอจะให้ยุบองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น
มันไม่ได้พูดมากเดี๋ยวก็มีเรื่องอีก

มีแม่ไม่ทันแล้วแม่เวลาไม่ทันแล้วมีโฆษณา
เพราะเดี๋ยวคนรอฟังข่าวของคุณแม่แตงโมนี้

ไหนจะคุณชูวิทย์กับคุณสันทนาอีกหนึ่ง

เดี๋ยวกลับมาเล่าแบบเต็มแม่เต็มคาราเบลค่ะ
ไปค่ะ

เขาบอกว่าพี่สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค

หมดเลยวันนี้ นี่เหลือแค่เหลือแค่ จริงเหรอ

จะรู้นะผมว่าโอ้โหเพิ่งจะรู้ว่าตัวเงินตัวทองกับตะกรวดไม่เหมือนกันนะ
ตัวแรงใช่ไหม เออเพิ่งอ่านข่าวนี้เลยเพิ่ง

จะมีลายที่ตัวมันนะคะแต่ตัวแลนเนี่ยลายมันจะคนละแบบกัน ลายลาย จะเป็นเหมือนลายดอกดอกดวง อ๋อลายคนละแบบ คนละแบบ ไอ้ตัวเงินตัวทองเนี่ยมันมันชอบอยู่ในน้ำ
ตะกรวดหรือตัวแลนเนี่ยมันชอบอยู่ในที่แห้ง

เวลาพ่อเข้าป่าอย่างนี้เขาก็จะเอามาขายที่ตลาด

เขาเอามาแกงอ่อมหรือแบบแกงแลนกัน

แล้วก็แพงมากแม่นั้นออกมาจากป่า
คือ ก็มีข่าวไปเนอะตอนแรกเนอะ
โหแบบตอนแรกก็หลายคนก็ตกใจนะ

ใช่เอาปลาลูกชิ้นปลาธรรมดาดีกว่า

ปะทะเดือดนะครับที่บชนนะครับ

เดี๋ยวไปดูภาพสักนิดนึงนะฮะ

เห็นไหมล่ะจุกเสียดแน่นท้องปวดเมื่อย
วิง เวียน หน้ามืดวิงเวียนต้องเสียงเพียว

คือจริงๆแล้วเนี่ยจะมีภาพตอนปะทะเดือดกว่านี้ก็คือตอนที่ลงจากรถ

ไอ้ตรงนี้มันยังไม่เดือดเท่ากับตอนที่ลงจากรถอะ

เฮ้ย เอาเมื่อไหร่บอกเลย

ดันลองเดินเข้ามาดูดิ กลับไปเมื่อสักครู่
เขาก็ไม่ให้มึงเข้า

นะครับก็วันนี้คุณผู้ชมครับคุณสันทนประยูณรัตน์นะครับ
หรือว่ารองต่อ อดีตตำรวจสันติบาลนะฮะ

ถึงพลตำรวจโททิติแสงสว่าง

เพื่อเร่งรัดคดีที่ได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะฮะ

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อคุณสันทัศน์ไปถึงด้านหน้ากองบัญชาการตำรวจนครบาลคุณผู้ชมครับ

ตรงเข้าไปเกือบถึงตัวนะฮะ แล้ว
ปรากฏว่าก็มีกาดนะฮะของทาง

ผลักออกนะฮะ หลังจากนั้นจะเป็นภาพนี้

แบบลูกผู้ชาย เตรียมนวมมาด้วย
นะฮะ อ่านี่นี่นี่นี่ เตรียมนวมมาด้วย

น้าลงจากรถอะน้ำ
อยู่ไหน ไอ้ขวาน ไอ้สันขวาน ดึงมาดึงมาจาก
อะโอเคก่อนเหตุเหตุเกิด

ผมเพิ่งอ่านไปไง อ้าว

อะไรคุณชูวิทย์ คุณ

ไปที่เอ่อเอ่อไปเจอกับทางตำรวจ

ตำรวจนครบาลไปทวงถาม

ไป สวมนวมอยู่ อืม ใช่

ไป ต่อยเลยหรือไปเอาเรื่องเลยแล้วก็
คุณสันทนะก็เอ้ยเอ้ยเสร็จปุ๊บ
ปรากฏว่าทางฝั่งของกาด

คอแล้วก็มือค้ำคออย่างนี้ แล้วก็

ภาพนั้นอะ เอามา นี่นี่ อะไป ดูกันฮะ
ภาพนี้ เนี่ยนะฮะลงมาแล้วนะ ลงมาแล้วนะ

เดินมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ อ้าวคุณชูวิทย์
มาแล้วนี่นะปุ๊บนี่ฮะ ล็อก
แบบนี้แล้วนี่นะเนี่ยมือ บีบ บีบ
พอแล้วนะฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เห็นไหม เนี่ย เอามือแบบ บีบแล้วก็ อืม
ดันออกนะฮะแล้วเนี่ยคือทำให้คุณชูวิทย์

มาเลยเนี่ยแหละฮะนี่คือเหตุ
การตอนแรกเนี่ยนะฮะ นี่คือ
บีบแรงนะ แรงนะคือ แรงเหรอ

อ่าแรงนะเนี่ย อืม อืม น้อง ก็เป็นคลิปที่

วันนี้ว่าจอมแฉตอนนี้ต้องยอมรับ

คุณชุวิตนี่แหละทุกเรื่อง

อ๋อเหรอ เออ ที่ไหนที่มีคุณสัน

จะตามให้เป็นเป็นเงาเลยเป็นอะไรอย่างเงี้ย

พระกำลังพระกำลังคุณจริง
คุณชูวิทย์ คุณชูวิทย์เขาออกกำลังกายตลอด

ชี้ใครวะ

กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะคือจริงต้องบอกว่าวันนี้วันที่สองมีนาคม
ศาลจังหวัดนนทบุรีค่ะเขาก็มีการนัดทั้งผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของคุณตังโม
รวมไปถึงคุณแม่ของคุณแตงโมนะคะซึ่งเป็นโจทย์ฟ้องเนี่ยไป
ปรากฏว่าแต่ละคนเขาก็มีการเดินทางทยอยกันไปที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
ตามที่ศาลเนี่ยนัดพร้อมกับฝ่ายของคุณแม่นะคะซึ่งทางคุณแม่เองเนี่ยเขาก็เปิดเผยกับทีมทนายของเขา
เขามีการนำหลักฐานใหม่ เรียกว่าเป็นพยานวัตถุหลักฐานใหม่
ยื่นต่อสารนนทบุรีเพื่อที่จะประสงค์ใช้เป็นพยานวัตถุใหม่
ในการนำสืบพยานที่จะพิจารณาคดีค่ะซึ่งเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ที่มีแบบว่าประโยชน์ต่อรูปคดีมากๆ
ส่วนเรื่องของค่าชดเชยเยียวยากับทางฝ่ายจำเลยที่เหลือเนี่ย
คุณแม่บอกว่าตนจะขอพูดคุยกับฝ่ายจำเลยทั้งหมดก่อน
ในขณะที่นายชัยวัฒน์ซึ่งก็เป็นที่ปรึกษาทนายนะคะ
แล้วก็ทางทีมทนายของคุณแม่เนี่ยเขาก็ยังมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหาย
ตามสิทธิ์ในคดีแพ่งอยู่แล้วโดยไม่ต้องรอในส่วนของคดีอาญาค่ะ
ซึ่งทางทีมทนายเนี่ยเขาจะมีการนำพยานวัตถุหลักฐานชิ้นใหม่เนี่ย
ไปยื่นประกอบการพิจารณากับทางศาลแล้วก็เตรียมจะแถลงต่อสารด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าพยานวัตถุที่เป็นหลักฐานใหม่เนี่ยโอ้โห เขาบอกว่าสำคัญในคดีนี้มาก
ยังไงอะมันคืออะไรตอนนี้คนก็บอก เดี๋ยวจะไม่ได้ หลับไม่ได้นอนกันอีกแล้วเป็น เป็นภาพ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถ ซึ่งมีบุคคลสองคนที่พูดคุยกัน
ที่เขาพูดตั้งแต่แรกอันนี้มันเป็น เรื่องประเด็นตั้งแต่ตอนนู้นคือ คือ
ตัวคุณแม่เองนะคะเขามีการไปขอฝ่ายเนี้ยไปขอหลักฐานเนี่ยค่ะ
มาจากทางตำรวจอีกทีหนึ่งทีนี้พอเอามาเสร็จเนี่ย
ก็จะมีทีมที่แบบว่ากู้เรียกว่ากู้ข้อมูล
เพราะว่ามันมีการลบข้อมูลบางส่วนที่อยู่ในคลิปออกไป
คือคุณแม่กับทนายก็เลยเอาหลักฐานอันนี้ ไปยื่นให้ศาลวันนี้นะคะ
ก็อย่างที่บอกไปทีมทนายความไปยื่นก็คือไปขอของกลาง
เขาเก็บรักษาไอ้ของกลางนี้ไว้ปีหนึ่งนะคะนี่ก็คือไปขอมา
เขาบอกมีข้อมูลบางส่วนมันถูกลบออกไปผู้เชี่ยวชาญก็เลยกู้กันมา
มีการสนทนาของบุคคลสองคนถึงเรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้น

แม่ไม่ได้บอกคุณแม่ไม่ได้บอกเพราะเขาบอกว่ามันอยู่ในสำนวน
เขาไม่ได้อธิบายว่าใครแต่แม่เขาบอกเขาฟังตั้งแต่ต้นจนจบแล้ว
แล้วก็รู้สึกมั่นใจกับหลักฐานชิ้นนี้มาก
ลองย้อนกลับไปคนแรกที่เคยได้ยินอะ คือใคร
เคยขึ้นรถคันนี้ขับไปก็น่าจะมีคุณ กับคุณกติก

ก็คือ อันนี้คือตอนตอนแรกที่ไปแล้วมันมีตอนหลังจากที่มันเกิดเหตุแล้วอีกตอนกลางคืนไงพี่ อ่าก็จะมีอันนั้นอืม คือหลังจาก หลัง
หลังจากที่ทุกคนไปที่ท่าเรือ แล้วก็ขับรถออกมาถูกต้องไหม

รู้สึกจะมีพี่โบไป ใช่ไหมแล้วก็ ขึ้นไปนั่งคุยกันที่รถด้วยโบ ทีเค กับกติก
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นใครดังนั้นเดี๋ยวไปรอ
เพราะว่าคุณแม่บอกแล้วมันอยู่ในรูปแบบของสำนวนคดีนะคะ
ซึ่งทนายความส่วนตัวของทางแซนบ้าง
ซึ่งแซนนี่ก็เป็นหนึ่งในจำเลยคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ในส่วนของคุณปอกับคุณโรเบิร์ต
จริงต้องบอกปอกับโรเบิร์ตวันนี้ค่ะ
เขากลับคำให้การรับสารภาพในคดีคุณแตงโมแล้ว
เท่ากับว่าข้อหาที่ทางตำรวจมีการแจ้งข้อหาไป

ก็คือปอเนี่ยโดนไปหกข้อหาคุณโรเบิร์ตโดนไปสี่ข้อหา
คือเขารับสารภาพทั้งหมดในข้อหานั้น
ดังนั้นเนี่ยจำเลยที่เหลือจำเลยที่สามถึงจำเลยที่หกคนอื่นที่เหลือเนี่ยค่ะ

เพราะว่าอายการเขาจะต้องแบ่งคดีเป็นคดีใหม่แล้ว
ด้วยความที่สองคนแรกจำเลยหนึ่งปอกับโรเบิร์ตยอมรับไปเรียบร้อยแล้ว

คือเท่าที่ดูมาตั้งแต่แรกอาจจะเห็นแล้วว่าเขาปูทางในการยอมรับอยู่แล้ว
เพราะว่าคดีที่เขารับเนี่ยมันเป็นคดีประมาททำให้คุณความตาย

ก็เป็นคดีแบบอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วคือประมาท อ่า
นะสองก็คือเรื่องของไม่มีใบอนุญาตในการขับขี่เรือ
ก็คือเรือเนี่ยหมดใบหมดหมดใบอนุญาต หมดไป
เรือนะฮะแล้วก็สี่เนี่ยก็คือเนี่ย โยนสิ่งของปฏิกูลลงแม่น้ำ นี่ไง ค่ะ

แล้วก็แจ้งความอย่างเงี้ยอันเนี้ยเป็น คดีพวกนี้อันนี้ปกติ
แต่ทีนี้ประเด็นที่มันเป็นประเด็นว่า

เพราะว่าบางทีอะเวลาที่นำมาลงกันในเพจกันเนี่ย

รับด่วนรับสารภาพแล้วทุกข้อหา
คนเห็นปุ๊บเนี่ยก็ ตกใจแล้วก็ตีเป็นประเด็นเลย ตกใจ

ตอนแรกทั้งหมดในในข้อ บางข้อหา

เขารับแล้วว่าเนี่ยข้อหาทั้งหมดเนี่ย รับทราบแล้ว
ทีนี้มันก็เลยทำให้รูปคดีมันต้องเปลี่ยนไป
เพราะว่าในจำเลยส่วนอื่นเนี่ย

ในจำเลยที่สามถึงจำเลยที่หกอะนะตอนนี้

ที่ยอมรับทุกข้อเก่าหามาเรียบร้อยแล้ว
ในขณะที่เขาก็ตกใจเรื่องของคุณแซนเหมือนกัน
เพราะว่าแม่ใช่ไหมคะกับคุณอัจฉริยะเนี่ย

ปรากฏว่าคุณแซนเนี่ยเขาฟ้องกลับ
คุณแซนเรียกเนี่ย สี่สิบจุดแปด ล้านบาทนะคะ อืม
ก็คือเนี่ยตอนนี้เขาเตรียมฟ้องกับคุณแม่แล้ว
ลองไปฟังเสียงดูทั้งคุณแม่คุณแตงโมแล้วก็เสียงของแซนด้วย
หลักฐานใหม่ อืมมันสื่ออะไรได้ฮะ ก็อาจจะมีประโยชน์ ต่อรูปคดี เดี๋ยวมีประโยชน์ค่ะ เดี๋ยวลองไปอ่านดูค่ะ อ๋อ ถึงขั้นทำให้คดีเนี่ย อ่าเข้าข้าง
ตามกฎหมายที่เขาไปฟ้องกับคุณอัจฉริยะแล้วนะคะ

แล้ว ฆาตกรรมแล้วคุณแม่ก็มามาถอนฟ้องไป ซึ่งตรงนั้นเนี่ย

เพราะว่ามีลายเซ็นคุณแม่อยู่ในนั้นน่ะนะคะ

ก็คือเอาง่ายว่าสารจะนัดฟังคำพิพากษาอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเป็นของคุณปอคุณโรเบิร์ตวันที่สิบพฤษภาคม

ก็จะเป็นนัดใหม่ ยี่สิบแปด เมษายน
พอปฏิเสธก็ต้องแยกสำนวนฟ้องใหม่
คือเอาง่าย๓๖นี่คือสำนวนใหม่นั้นคือพิจารณาใหม่ทั้งหมด

ทุกอย่างก็ว่าไปตามกระบวนการมันเรื่องนี้มันอีกนาน
แต่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นหลักฐานใหม่ถูกไหมพี่?
มีสิทธิ์ก็แม่ตัวแม่เหรอเขาก็เขา

ก็ยื่นไปแล้วก็เหมือนแบบว่าขอร่วม

อันนี้แม่เขาไปวันนี้เข้าหลักฐานใหม่
เพื่อจะไปร่วมกับทางอายการเป็นโจทย์ฟ้องแล้ว

ที่ว่ารับการเยียวยาตามนี้ล่ะคะ

แต่ตอนแรกวันนี้ผมก็เห็นแม่เนี่ยผม

เอาเอาลองดูคุณว่าเหมือนอะเดี๋ยว
แม่ไอ้ไอ้น้ำดูนี้ตอนที่แม่เดินมา

คือกล้องของของไทยรัฐ

ไอ้น้ำเปิดอีกทีเนี่ย เมื่อกี้ใหม่ขอดูอีกที อ๋อแล้วแล้วพี่หนุ่มเห็นครึ่งตัว เออ เนี่ยดูดิ อ๋ออ๋ออ๋อมุมนี้มุมนี้
ผมคิดว่าเป็นตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะพี่โป่งหินเหล็กไฟมาคดีนี้ทำไม

หรือว่า อะไรอย่างเงี้ยจริงอันนี้เรื่องจริงปรากฏไม่ใช่แม่คือแม่แกใส่

ตรงนี้ไง แม่คือผมไม่

ชินกับแม่ใส่แว่นทรงนี้ จริงๆ อ๋ออีบ้า เออ เขาจะมาทำไม เธอ แล้วไปโป่งไว้มาคดีมาศาล ทำไมอะพี่ฮะ ผมคิดว่านางแมวยุสวาทเลยตอนแรกตกใจไง คือแบบ เนี่ยขอโทษนะแม่นะผมไม่ได้ตั้งใจจริงแต่ผมอยากจะแค่บอกแม่ว่าแม่ต้องเปลี่ยนแว่นนะ ผมจำไม่ได้จริงๆตอนแรกอะ พี่ เนี่ย อืมปกติ
ไม่ใส่แว่นดำนางใส่แว่นสายตาไง ไม่แว่นดำนางใส่แต่ว่าจะไม่เป็นอันนี้ มันเป็นอีกทรงนึง เออมันจะเป็นอีกทรง
พอทรงนี้มันเป็นทรงเหมือนแบบทรงผู้ชายอะเป็นทรงแบบอะไรอย่างเงี้ย
ที่เขาจะส่งแคทไออัน เธอนี่ก็สารแหน่ไปดูเขาเนอะ สารแหน่ สารแหน่
อะไรมันก็ต้องอ่านคำก็ต้องเห็นนะมันเอ๊ะมันก็ตกใจอะ
วันนี้มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอีกแล้ว ขาหักแต่โดนใบสั่ง เรื่องอะไร
คือตัวเองเนี่ยเขาบอกว่าผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกสุดงงเลย
ขับรถก็ไม่ได้แต่โดนใบสั่งเบ้นก็คนละสี
โวยเลยตำรวจเนี่ยไม่ตรวจสอบให้ละเอียดซะก่อนคือนายพจวิทย์นะฮะ
อายุห้าสิบเจ็ดปีเนี่ยเขาร้องเรียนอย่างนี้
วัตถุใบสั่งตรวจจับความเร็วจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงเนี่ย
ก็เข้าไปแจ้งความกับร้อยตำรวจโทยิงสอนสวรรค์
บอกช่วยต่อตรวจสอบข้อมูลประสานไปยังเจ้าหน้าที่

ตนเนี่ยประสบอุบัติเหตุขาหักไปตั้งนานแล้ว

เพราะช่วงปีใหม่เนี่ยมีใบสั่งส่งมาที่บ้าน
จึงดูรูปในรถกลับเป็นรถสีขาว
แต่เป็นเบ้นเหมือนกันนี่
อีกอย่างเนี่ยเป็นคนละรุ่นคนละสี
แต่ทำไมเนี่ยตำรวจถึงออกใบสั่งได้ไง

ทำไมไม่ตรวจสอบรายละเอียดก่อนออกใบสั่ง
ก็เลยไม่สบายใจจึงเดินทางมาแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน

ถ้าเอาไปก่อเหตุรุนแรงเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยเดือดร้อนได้

พบว่ารถไม่ได้มีการสวมทะเบียนแต่อย่างใด
ก็เลยติดต่อไปยังทางหลวง

ออกใบสั่งผิดคันค่ะ ออกใบสั่งผิดคันค่ะ โอ้ยถ่ายแล้วดูสิ
เนื่องจากคันที่กระทำความผิดน่ะเป็นเบนซ์สีขาว ทะเบียนป. อืม
แปดกไก่ผพึ่งห้าสี่ห้าสี่กรุงเทพมหานคร
แต่ใส่ผิดเป็นเลขหก จากแปดเป็นหก ถูก ตัวเดียวผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
หกกพห้าสี่ห้าสี่กรุงเทพมหานครเหมือนกัน
จึงทำให้เป็นรถผู้เสียหายนี่แหละที่เขาเสียหายเนี่ยอืม
ซึ่งตำรวจทางหลวงก็ได้ยกเลิกใบสั่งไปแล้วแล้วก็แจ้งทางผู้เสียหายแล้ว

แต่เอาจริงมันเป็นเอกสารราชการหรืออะไรอย่างนี้

เอาจริง ที่น้องคนนั้นไงที่ไปสมัครงานที่ไหนก็
สมัครงานก็ไปเขียนชื่อนามสกุลอย่างนี้
ก็ใช่ไง ก็เนี่ยแปดกับหกคือขาดตัวกลมๆไปตัวหนึ่งแปดกับหก นิดเดียวก็ชีวิตเปลี่ยนเลย

คุณดูอะไรตลอดเวลาเนี่ยถามจริงเหรอ ฮะ ทำอะไรคุณ ขอดูก่อนค่ะ
ผมดูเนี่ยผมดูเวลาที่แบบว่าเขา

ในเฟซบุ๊ค ดูเออเห็นพิมพ์อยู่
ไม่มีอยู่ใน Facebook ตลอด

อันนี้เขาไม่ได้ซื้อที่นี่แต่ผมได้มาก็เลยบอกให้ฟัง

โอเคเอาไปพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยม
คิ้วของเราเราเลือกเอง

พระกระโดดกำแพงของจริงวิ่งสับช่วยเจ้าของร้าน
ขายของชำเนี่ยถูกบุกทำร้ายนะฮะเอาลองไปดูหน่อยคุณผู้ชมครับ

ผู้ก่อเหตุนะฮะขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วนะครับ
เป็นภาพจากคลิปวิดีโอนะฮะนี่ผู้ก่อเหตุนะครับ
ขณะที่แม่กำลังถูกโจรล็อกคอ
ทำร้ายชาวบ้านร่างกายในร้านขายของนะ

ใครเจอคนที่เข้ามาทำร้ายแม่ผมในคลิป

เนี่ยเดินมาเนี่ยเดินดูดิฮะเดินแอนแอนเนี่ยดูทรงแล้วมันทรงโจร
ใช่ไหม อ่าเนี่ยพุ่งเข้าไปในร้านนะเดี๋ยวเดินดู

อะอย่าไปว่าเขาดิอย่างนู้นอย่างนี้อะเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดนะฮะผู้สื่อข่าวนะครับลงพื้นที่ไปที่ร้านขายของชำ
ตั้งอยู่บริเวณชุมชนวัดโขดหินฮะตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
เนี่ยดูสิฮะไปทำแบบเนี้ยฮะ เอ้า
ล็อกคอแล้วบีบพยายามบีบคอแล้วมีมีดด้วยค่ะ
พยายามจะใช้มีดแบบไปปาดอย่างเงี้ย อืม

เนี่ยฮะคือ คุณป้าเขาก็ร้องขอความช่วยเหลือค่ะเนี่ย แล้วถือมีดเห็น ไหม
มาเลย มาแล้วฮะ พระพระโดดมาแล้วฮะ วัดเส้าหลินมากเลยอะ
เนี่ยฮะทำงานอยู่ในวัดพอดีแล้วได้ยินเสียงนะฮะ
คล้ายกับคนทะเลาะกันเนี่ยก็เลยหันไปดูเห็นโยมสำเนาเนี่ย
ถูกทำร้ายร่างกายก็เลยปีนกำแพงสูงสามเมตรเนี่ยแหละครับ
คือจังหวะที่กำลังไปช่วยโจรเจอโจรมันก็สวนออกมาพอดีนะครับ
แล้วชักมีดมาขู่ด้วยบอกว่ามันทำกูก่อนมันทำกูก่อน
แล้วหนีไปเลยทรง โจรมากเลยเมื่อกี้ นะฮะ อืม
เดินเข้าไป ดูทรง โจรจริง เอา ลองฟังเสียงพระหน่อย ส่งยัง แบด ไปฟัง เสียงพระซะหน่อยไหมฮะ
พอดีทำงานอยู่ตรงนี้พอดีเนี่ยหลัง กำแพง เนี่ยแล้ว อ่า อ๋อชิด ชิดกำแพงเนี่ยเหรอ
แล้วพอดียินเสียงโยมเขาร้องครับเขาร้องเหมือนคล้ายคล้าย
คุณโดนไฟดูดอะ โอ๊ยโอ๊ยแบบนั้นร้องดังดังมากอะ อืม ครับ
มาก็ชะโงกมองหาแล้วก็ไม่เห็นหรอกที่แรก
แล้วก็เห็นพักหนึ่งแกเห็นผู้ชายเขาล็อกคอผู้หญิง
แล้วก็ล้มลงไป อาตมาเลยมั่นใจว่า ครับครับ
เลยพากันโดดข้ามกำแพงมา เนี่ยฮะ ก็ ก็ต้องไปช่วยคนนั่นแหละ
ใช่ก็ช่วยไว้ได้ อันนี้ถือว่าพระดี
ท่านบอกว่าถ้าสมมุติว่าเดินอ้อมไปออกตรงประตูเนี่ยมันจะไกลกลัวจะไม่ทัน การอืม

ที่มาของคำว่า พระกระโดดกำแพง

ที่หนึ่ง นะคะวันนี้ วันนี้ที่หนึ่งนะ อืมก็ยังมีอยู่ เยอะอยู่ ในระดับ หนึ่งไม่แต่ เชียงใหม่
เชียงใหม่ก็คนที่เขาเป็นมะเร็งเห็นไหมที่หมอที่เขาเป็นมะเร็งหนุ่มๆอะ
เขาปรากฏว่ารักษามะเร็งก้อนแรกผลการตอบรับออกมาดี
แต่ปรากฏว่าเจอก้อนที่สองอีก
อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรักษากันต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
เช้านี้ผมตื่นขึ้นมาพร้อมกับค่าฝุ่นหนึ่งร้อย
ในห้องที่กำลังรอรับการฉายแสงครับ
ผมไม่ได้บอกว่าฝุ่นควันในเชียงใหม่เป็นปัจจัยเดียว

แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีผล
ปัจจุบันผลการศึกษามากมายมันพิสูจน์มาหมดแล้วครับ

เทียบเท่ากับสูบบุหรี่กี่มวลอะไรแบบเนี้ย

กำลังเข้า รับการรักษาฉายแสงให้กับมะเร็งในสมองก้อนใหม่
เวลาของผมเหลือน้อยลงทุกทีแล้วครับ
ระหว่างที่ผมนั่งอยู่ในห้องพักโรงพยาบาล
ผมก็คิดว่ามันยังมีเรื่องไหนที่ผมยังอยากพูด

อย่างที่ทุกท่านทราบครับว่าตัวผมเองเนี่ย
เป็นนักกีฬาบาสเก็ตบอลที่ชอบออกกำลังกายมากครับ
แน่นอนถึงผมจะพอมีความรู้
แต่ผมก็คือวัยรุ่นธรรมดาคนนึง
มีความฝันการได้เป็นแชมป์บาสเกตบอล
ผมมันใหญ่มากพอที่จะทำให้ผมเนี่ย
ไปซ้อมในวันที่ค่าฝุ่นแย่มาก
ผมก็มองว่าร่างกายผมเนี่ยน่าจะฟิตอยู่แหละ
เราไปออกกำลังกายได้ฝึกปอดฝึกหัวใจ
สูดฝุ่นหน่อยก็หักร้างกันไปไม่เป็นไรหรอก
คนอื่นก็สูดกันไม่เป็นไรหรอกนะ
แล้วก็ผมก็เป็นมะเร็งปอดครับ
ตรงนี้เชียงใหม่ ที่หนึ่งอะแม่
วันนี้ประประเทศไทยของเราติดอันดับหนึ่ง ของโลก
กับค่าอากาศที่แบบว่า มันไม่ดีเลยอะ
คือศูนย์เอาเอากลับมาที่กรุงเทพก่อนดีกว่า
พบว่า โอเคละดีขึ้นมีแนวโน้มลดลง
แต่ยังเกินค่ามาตรฐานอยู่หกสิบแปดพื้นที่อะ
แต่ในวันที่หนึ่งถึงสามการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างอ่อนนะฮะ
ประกอบกับมีสภาวะอากาศปิดอย่างต่อเนื่อง
มันก็จะมีแนวโน้มสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
ข่าวดี สี่ถึงสิบ การ ระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดียัง ไงคะ
คืออากาศจะเปิด ส่งผลให้ฝุ่นสามารถแพร่กระจาย

และช่วงนี้มวลอากาศเย็นยังแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน

มีอากาศเย็นตอนเช้ากลางวันนี้โอ้ ร้อน ร้อน
แล้วก็บอกว่าหลังวันที่สิบเราจะเจอสี่สิบเอ็ดองศา

มันไม่มีฝนทิศทางลมก็เริ่มแปรปรวน
เป็นสัญญาณของฤดูร้อน
ควรระวังอันตรายอย่างแรกเลยมันแห้งใช่ไหม

ปรากฏว่าวันนี้เขาดูดาวเทียมจุดความร้อน
ไม่พบจุดความร้อนที่ดาวเทียมตรวจ
ตรวจพบค่าความร้อนสูงผิดปกตินะฮะ

บริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยแหละ

หน้าที่ของพวกเราก็ติดตามดูแลตัวเอง

ใช่ถูกต้องค่ะช่วงต้นปีแบบนี้เนี่ย
ต้องบอกว่าเป็นช่วงของการยื่นภาษีประจำปีของประชาชน

มิจฉาชีพก็ใช้ช่วงเวลานี้แหละค่ะ
โอ้โหคือช่วงไหนเป็นยังไง
หากลงต่างนานามากมาย
แล้วจ้างอ้างบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นกรมสรรพากรนะคะ

แล้วให้คลิกลิงก์เพื่อตรวจสอบรายละเอียด
ตอนนี้ค่ะทางกรมสรรพากรเองอะนะคะ
คือเขาก็มีการลงในเพจเฟซบุ๊ก

อย่าไปกดลิงก์อะไรพวกนี้เด็ดขาดเลย
เพราะว่ามันอาจจะทำให้

เพื่อใช้สำหรับการยืนยันตัวตน
ในการเข้าสู่ระบบบริการทางอิเล็กทรอนิกส์

หรือจะมีการแจ้งการส่งเอกสาร

โดยไม่มีการแจ้งว่าคุณยื่นไม่สำเร็จ
เขาจะไม่มีการส่งอะไรไปบอกแบบนี้นะคะ
อย่างนี้ถือว่ามิจฉาชีพแน่นอน

ถ้าเกิดประชาชนคนไหนที่อยากจะติดตาม

หรือว่าสงสัยว่ามันใช่หรือไม่ใช่เนี่ย
หรือว่าจะโทรศัพท์เข้าไปก็ได้
เขามีศูนย์สารณิเทศสัมภากร
สงสัยโทรตรงเข้าไปหาสรรพากรดีกว่าตอนนี้
เพราะว่าบางทีตอนนี้เรื่องของการคลิกลิงก์เนี่ย

ดังนั้นเนี่ยมันมีหลายเคสก่อนหน้านี้ที่
โทรศัพท์เข้ามาแล้วก็อ้างว่าเป็นสรรพากรอย่างนี้
คุณยังไม่จ่ายเงินค่าภาษีนู่นนี่นั่น
คุณค้างชำระมาแล้วให้คุณไปทำนู่นนี่

โดนทวงหนี้ โดนเช้าเธอโดนป่ะ เหมือนกันเลยแม่หนูโดนกันเลย โดน
คือเอา ง่ายๆพี่หนุ่ม วันนี้คนที่เรารู้จักอะ ว่า ยังไงคะไม่ครับ
ถ้าสมมุติว่าไปเอาหนี้นอกระบบปุ๊บ

สามารถดูดเงินพวกเราไปดูดเบอร์โทรศัพท์เราไปได้หมดเลยนะ
เขาก็จะโทรตั้งแต่ยายหยงยายหยงโดนหมดเลย

ฉันบอกเดี๋ยวก่อนนะแต่ที่โกรธกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม

เป็นพ่อบุญธรรมแล้วก็มาทวงหนี้
คือแม่เป็นพ่อบุญธรรมของคนที่ไปยืมหนี้มา

มันทำให้แบบว่าตอนโทรศัพท์มาเนี่ย
แวดล้อมรอบเสียงเหมือนกำลังทำงานกันอยู่

ด่าด่าด่าผมก็อ่าแล้วก็วาง

ฉันจะเป็นพ่อใครไม่ได้ค่ะ
เธอบอกว่าฉันเป็นพ่อเป็นเธอฉันโกรธโกรธเธอ

โอเคไปพักสักครู่นึงเดี๋ยวกลับมากันต่อค่ะ

อื ม จริง พี่เป็นไข้เมื่อคืนพี่ก็เป็นไข้

เออแบบสั่นไงไข้ขึ้นเมื่อคืนแล้วก็
แล้วก็หายกินยากินยาอัดยาตอนนี้เริ่มใหม่อีกละตาเริ่มเผาๆเยิ้มๆแดง
เนี่ยอยู่นี่เจ้ากรรมนายเวร ไม่ บอกว่างี้เจ้ากรรมนายเวร ตามกันแล้ว
เขาเขียนว่าพจนานุกรมศัพท์เด็ดประจำรายการข่าวใส่ไข่
คือ ให้ดูในคอมเมนต์ว่ามีอะไรบ้างนะฮะเขาขึ้นมาเลยนะ
เนี่ยนะฮะพจนานุกรมศัพท์เด็ดรายการข่าวใส่ไก่ใส่ใส่ไข่
ถนนเท่ากับถนน สารแหน่ คือสารแหน่ อีบ้า
จริงๆเขาเรียกว่าสารแหน่นะแต่คุณอ่านว่า สารแหน่ สาร แหน่
ไม่ฉันพูดมาตั้งนานแล้วหรือเปล่า ไม่มันเป็นมันเป็น
สันดานของคุณตั้งแต่เด็ก ๆคุณ คุณ อ๋อ สันดานเธอดีตายห่าหรืออีหนุ่มอี ผีห่า ซาตานว้าย
คุณติดมาคำนี้ มี ถนนเท่ากับถนนสารแหน่คือสารแหน่ คำว่าอีผีมีไหม อีผี ต้องมีใช่ไหมคะ
อำมหิตคือด่าพี่หนุ่มอีผีคือด่าพี่หนุ่มเสียเหมยคือจัดการฟาดกลับ
อุ๋ยคำคืออุ๋ยภาคภูมิ ซ้ำคือซ้ำเติมแว้งคือโดนทำร้าย อ๋อ
ซ้ำเติมหยวนหยวนนี่คือแม่บ้านของมดดำ อ๋อไม่ใช่หยวนหยวนนะหยวนแม่บ้าน
วนพี่เลี้ยง หลวยหลวยก็คือบอกว่าสวยโลกสวยคือมองโลกในแง่ดีมากเกินไป สวย
ตีปากคือมือตบปากน้ำน้ำคือชื่อทีมงานที่พี่หนุ่มชอบเรียกน้ำน้ำ น้ำนะ
เนี่ย เออ ดูดิ เนี่ย ใจไป รวบรวมกันมานะดู สิ ชอบคำนี้ดู
โกเว้นก่อนนะพี่เนี่ย เนี่ยดูสิ เนี่ยเคลี้ยงรีโมทเนี่ยเนี่ยดูดิ ไปแล้วหนีไปแล้ว
เมื่อกี้เราไปพูดถึงเขาไงเขาก็เลยเสียกลับมานี่ไง นี่ไง เครื่องรีโมทเห็นไหม
เมื่อกี้เราไปพูดถึงเขาเรื่องขายของ เพจเนี้ยดีนะ สนุกดีเขาคือเขาเขาจะแบบโพสต์เรื่องราวของ
ของในวงการทีวีอะเยอะมากคือใครไม่เคยตามไปตามได้เลยเครื่องรีโมท
เขาจะแบบมีการประเมินเรตติ้งเขาจะ มีการพูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ อืม
เอ่อในวงการ ทีวีอะ ว่าอันไหนที่แบบควรจะเขวี้ยงรีโมททิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนวิเคราะห์อะไร บางอย่างเออ
นี่ไงเพิ่งไปเจอเขาบอกว่าใกล้ถึงเวลาแล้วเออใกล้จริง
คิดว่าคุณพุทธอภิวัลจะไปอยู่ช่องไหน เออ เมื่อไหร่เขาไปอยู่ช่องไหนเธอ
ใครคิดว่าวงในว่ามาค่ะอีอี เพราะว่ามีก่อนหน้านี้ก็พยายามแบบอยาก
เพราะก่อนหน้านี้คุณพุทธเขาไปบวชทุกคนก็รอว่า ใช่เขาว่าเขา เขาไปบวชเหรอ
เขาไปบวช ใช่เนี่ยใครอยากรู้เรื่องราวของในวงการทีวีนะ
ผมแนะนำให้ตามเครื่องรีโมท แล้วคุณจะรู้ว่าเออแบบมันมีอะไรในวงการทีวีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้ตามได้ด้วยไหมคะพี่หนุ่ม อืม ใหม่ดาวิกา ซึ่ง เขาแบบว่านางเอกอย่าง
ทรงแยกซิมันเป็นรายการของนางไงในดาวิกาชาแนลเนี่ย ก็มีการพาดพิงถึงบุคคลที่สาม อืม
เป็นเรื่องเป็นราวตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องราวดารากันซีนรวมถึงดาราที่ไม่อยากร่วมงานด้วย
จนกลายเป็นกระแสดราม่าล่าสุดเนี่ยใหม่ดาวิกาเปิดเผยว่ามันคือบทเรียนในชีวิตของใหม่เลยล่ะ
ที่เราเขียนคอนเทนต์ขึ้นมาแล้วมันไม่โอเค เราก็ต้องออกมายอมรับค่ะ
แล้วเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำไป อยากจะขอโทษทุกคนจริงๆ
ขอโทษสิ่งนี้ไปกระทบกระเทือนจิตใจหลายๆคน ขอโทษที่เราทำคอนเทนต์นี้ออกมา
แล้วไม่ได้รอบคอบค่ะ ใหม่ขอประกาศยุติทำรายการเพื่อนใหม่ไปเลยค่ะ ไม่เอาแล้วลูก
เพราะว่า ใหม่ จะหาคอนเทนต์อย่างอื่นทำแทน แล้ว เพื่อน ใหม่ก็จะจบ ไป ถ้า สองคนจะต้องแบบ พยายาม ปรับปรุงตัว เอง ก็
แล้วก็อีพีนี้จะเป็นอีพีสุดท้ายโดยจะเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นบทเรียนของชีวิต
แล้วดาวิเชื่อว่าดาวิจะพัฒนาไปปรับปรุงในทางที่ดีมากขึ้นดีกว่า อืม
เออการยกมือขึ้นมาบังเพื่อน
หรือบางทีโพลิชั่นคือไปบังคนข้างหลัง
มันมีทุกยุคทุก สมัยมันมีทุกยุค ใช่เพราะอันนี้มีถึงขั้นแบบโอ้
แบบอันนี้ก็มีเพราะว่ายืนเรียงกันเนี่ยเพราะเมื่อก่อนอะอย่างเวลาลง
หน้าสี่ไทยรัฐเนี่ยมันจะมีแค่เจ็ดตำแหน่งแล้วพอดีว่า
พอเกิดมาแปดเก้าตำแหน่งเนี่ยมันจะเกินขอบมันตัดขอบก็จะถูกตัด
เขาก็ต้องมีการแบบว่าเบียดเบียดกันเข้ามาก็จากยืนเต็มตัวก็เหลือสี่สิบห้า
ตะแคงเพื่อให้เพื่อนอีกคนเข้าได้แล้วบางคนเนี่ยใส่ชุดซ้ำกัน
แบบว่าผ้าพับเดียวกันอย่างเงี้ย แหมมันก็อยู่ทุกยุคทุกสมัย
บางคนก็คือเห็นเพื่อนคนนึงใส่ชุดนี้เอ้า
ถ้าเกิดเธอใส่ชุดนี้คนเดียวเท่ากับว่าคนอื่นก็เป็นแบบว่า
ตัวเองเป็นฟีนาเล่แต่คนอื่นอีกเจ็ดแปดคนเนี่ยเป็นตัวริ้วล้อ
ก็ไม่ยอมก็วิ่งไปยืมชุดเปลี่ยน ชุดงานก็ ดีเลย์ ไปนักข่าวก็งงว่าเอ้า อืมอืม อืม
นัดห้าโมงจะรอสัมภาษณ์จะทุ่มแล้วยังไม่งานไม่เลิกสักที
ดาราไปเปลี่ยนชุด เป็นหมดอยู่กองละครก็เป็น เออ
กองละครนี่แบบเสื้อผ้าแบบก็ต้องเลือก คนบางคนก็แบบไม่ได้ตาม เนอะ
คาแรคเตอร์เลยฉันอยากสวยฉันก็เลือกชุดนี้มาอะไรอย่างนี้
ชีวิตจริงสนุกกว่าในละครเยอะ นี่ยังเด็กเด็กเนาะ ใช่ แต่พอทุกวันนี้
วุฒิภาวะมากขึ้น เอาตรงเขาดังขึ้นแล้วคงไม่ทำ
แย่งห้องแต่งตัวแย่งห้องแต่งหน้า

ได้มงกุฎใส่หัวยังดึงออกมาได้เลยอะ

สมัยก่อนมีการเหมือนกับว่าชุดนี้เตรียมไว้ให้คนนี้ ใช่ไหม ใช่
ชุดเนี้ยเตรียมให้คนนี้อีกคนนึงเข้ามาเสร็จปุ๊บ
เอาชุดนี้ไปใส่เลยแล้ว คนที่เตรียมไว้อ้าวแล้วชุดกู อยู่ไหน ใช่ ชุดกูไปไหน
กั้นผ้า ก็บ่อย อัน นี้ดารานะใช่ไหม อันนี้อันนี้ก็เป็นดารานะ ใช่
อันนี้ย้อนกลับไปนะ เมื่อก่อนเนี่ยทะเลาะกันเลาะกัน
ไม่ไม่ชอบกันกั้นผ้าไงทีมงานอ้าวทำไมไม่เริ่มงานสักที
เมื่อก่อนอีเวนต์ไงหนู แยกห้องหนู แยกห้องกันแต่งหน้า
ถ้าสมมุติไม่กั้นผ้าไหมอู้ อุ้ยนี่ถ้า คุยนะ อือ หือคือบอกเลยว่า ถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ย
ย้อนกลับไปในแบบยุคก่อนนะยุคเก้าสิบยุคอะไรมันมีมา
โอ้โหก่อนหน้านั้นก็มีนะ โอ้โหมัน สนุกกว่าด้วยเนาะ
บอกเลยไอ้ เรื่องแบบนี้นะ เยอะ นี่เด็กๆอันนี้เด็กๆเนอะ
อันนี้ ไอ้เมื่อก่อนมันแบบโอ้โหแบบ อันนี้เด็ก เอาชุดไปซ่อนอีกคนขึ้นไม่ได้อะไรเงี้ย
เฮ้ยมันจริงเหรอวะชุดหายอย่างเงี้ยดาราจะ ขึ้นไป เดิน รองเท้าหายแบบโอ๊ย นางแบบจะต้องเปลี่ยนชุดแบบมีการอุ้ย
เอาจริงถ้าให้เล่าห้าห้าหกนาทีที่เหลือรายการยังไม่พอเลยค่ะ
งั้นพักก่อนนะเดี๋ยวกลับมาใหม่นะ เรื่องมันไม่ได้เป็นเหมือนอย่างอย่างเงี้ย
แบบเมื่อก่อน อยากให้ อยากให้ตั้งกล้อง วีรกรรมเธอก็เยอะอีหนุ่ม
เนาะตอนปิดเบรกนะสนุก โอ้โห เอาจริงนะ
เมื่อกี้คนอยากรู้เรื่องพวกนี้เยอะมาก เนอะ โอ้ คือ อืม อุ้ย กั้นผ้า เปลี่ยนชุดชุด เล่าไม่ หมดนะคะ
หายตะปงตะปูมีหมดอะเนาะ มีหมดมีหมดทุกอย่างจริงใช่
แม้กระทั่งแบบเชื่อ ไหมว่า เข้าเข้าฉากละครด้วยกันเนี่ยนะ ระหว่างนางเอกนะ หลอกผียังมีเลยเธอ ค่ะ
ที่เล่นประกบกันอย่างเงี้ย นะคนหนึ่งบางทีถ้าพลาดก็จะเดินแบบ อืม
กล้องอะเขาจะมีกล้องก็ต้องแบบยืนแบบบังไฟไม่ให้ ให้เงา บังเฟรมบังเฟร
บังเต็มให้ให้ไฟแบบให้ไฟเนี่ยไปพาดเงาคนข้างหลังอย่างเงี้ย เออคือมันไม่ ใช่
โกรธร้องไห้ว่าโดนจับนม ใครวะตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นใครวะ ผมรู้ผมรู้ผมรู้อันนี้ผมรู้
มันโอ้โหเมื่อก่อนมันยิ่งกว่านี้เยอะใช่ไหมรถเมย์ก็เจอนี่รถเม ย์ก็เคย เจอใช่รถเม ย์เจอไง พูดได้ตรงไม่เป็นไรพูดตรงนี้พูดได้ อ่าใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่โอ้อุ๊ย ไม่หนูก็มีเรื่องเสื้อผ้าเฉยๆเรื่อง เสื้อผ้าอะไร อย่างนี้ เสื้อผ้าเสื้อผ้า ไอดีกว่า เสื้อผ้า เออพูดได้ว่ะอี หนุ่มบอกพูดได้ว่ะ ไม่มันเป็นมัน เป็นเรื่องของเรา ไง เสื้อผ้าไงหายหรือว่าอะไรมี